มีตำรวจของโรงพักอุดรเขาประกาศตามหาเจ้าของสัตว์เลี้ยงแสนสวย
มันหายตัวออกมาไม่รู้เจ้าของอยู่ไหน

ไปดูหน่อยงูหลามนอกเขาบอกยาว๑เมตรน้ำหนัก๓โล
ของคุณหรือเปล่า มือไม่เลี้ยงงู ไม่เลี้ยงงู
ของคุณหรือเปล่าไม่รู้เอาไปดูหน้าตามันหน่อย
สวยเหมือนกันนะกลมลายน่ารักเนี่ยตามที่เห็นนี่แหละ
เอ็นดูแล้วหนูขดกันเป็นแบบหนูเขิน
โถเอ็นดูหนูลูกแต่ลายเขาสวยลายเขาสวยดูลายเขาดี
บดเป็นก้อนกลม กิโล เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
เห็นเลขแปด เห็นไหมล่ะก็เห็นไหมล่ะน่ะก็เห็นไหมล่ะน่ะว่าเลขแปดป่ะล่ะ
เออ มันขดเป็นก้อนกลมๆคุณผู้ชมมันเหมือนเขาบอกว่าเป็นงูหลามบอล อะไรก็เห็นได้นะ คุณเนี่ย
แล้วก็ความยาวสัก๑เมตรน้ำหนัก๓กิโล
กู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรมเขาบอกว่า
ชาวบ้านเห็นไปเลื้อยบนสะพานข้ามลำห้วยหมากแข้งซอยจินตคามเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เกรงว่าจะเป็นอันตรายกันไปก็เลยไปตรวจสอบเออมันเป็นงูหลามบอลไพทอนนี่นะ
เป็นงูที่นิยมซื้อไปเลี้ยงกันนะครับนะคาดว่าเจ้าของควรจะทำหลุดออกมาล่ะครับ
มันก็เลื้อยออกมาหรือมีคนนำไปปล่อยก็ได้ก็เลยจับใส่กระสอบปุ๋ยมาลงให้ตำรวจเขาลงบันทึกประจำวัน
แล้วดูเขาจับ ชื่องูหลามบอลเขาก็จะขดตัวเป็นลูกบอลอย่างนี้เหรอ
กลมอย่างนี้นะครับไม่มีพิษมีภัย นี่ก็จับซะแบบเหมือนก้อนหินเลยอะ
สุดท้ายตำรวจเรียกนักข่าวมา มาตามหาเจ้าของหน่อย
ใครเป็นเจ้าของงูให้ไปรับภายในสามวันถ้าไม่ติดต่อไปรับ
จะประสานให้ประสุทธิ์เอาไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อไปนะครับ
แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวกู้ภัยจะเลี้ยงเองไปก่อน
สงสารน้อง ใครเป็นเจ้าของก็ไปเอา
เขาบอกว่างูพันนี้นิสัยไม่ดุร้ายไม่ก้าวร้าวไม่เป็นอันตรายขี้อาย
แล้วลวดลายสวยชอบขดแบบนี้